กลับมาช่วงนี้พาขึ้นเหนือไปที่เจียงใหม่ค่ะ
นอกจากจะพาไปรับอากาศหนาวแล้ว
พาไปทานดิฉันจะบอกว่าเป็นทาโกยากิก็ไม่ใช่ค่ะทาโกกะปิ
ไอเดียสร้างสรรค์มากคุณเคยทานไหมทาโกยากิของญี่ปุ่นเนี่ย
แน่นอนเคยทานแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่น
แล้วนี่อะไรคะคล้ายทาโกยากิไหม
และสีเขียวนั่นอย่าบอกนะว่าเป็นชะอม
ชะอมไข่ ปกติ เนี่ยเราทอดคือเป็น แผ่นๆถูกไหมแล้วก็มาหั่นหั่นหั่น เออจริงอะค่ะโอเค ค่ะ
โน้ลบภาพเก่าทิ้งไปก่อนค่ะอันนี้แหละคุณเป็นไอเดียใหม่

น่าทานคล้ายยาโกะไหมทาโกยากิอะ

คล้ายมากคุณน้ำลายสอเลยนะคะทานคู่กับน้ำพริกกะปิปลาทู
ข้าวสวยร้อนฟินอย่าบอกใครค่ะ
คือปิ้งอยู่ในกระทะหลุมแบบนี้แหละค่ะนะ

เมนูทาโกกะปิเนี่ยดัดแปลงเป็นอาหารไทยนะคะ
คือไอเดียเอามาจากญี่ปุ่นนั่นแหละเอามาจากทาโกยากิ
แต่แม่ค้าที่ขายน้ำพริกกะปิท่านนี้
เขาปิ๊งไอเดียเขาก็เลยนำมาทำเป็น
ไข่ทอดชะอมยัดไส้ประทูในกระทะหลุมแบบนี้นะคะ
ได้ไข่ทอดชะอมลูกกลมเหลืองน่ารับทานแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเป็นอาหารไทยด้วยนะคะ
แล้วก็มาแบบประยุกต์แบบนี้นี่เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วน้ำพริกเนี่ยสูตรแซ่บจากคุณยายชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะคะได้สูตรมาจากกำแพงเพชรเอามาขายที่เชียงใหม่นะคะทานกับผักสดทานง่ายเข้ากันลงตัวที่สุดเลยนะคะ
ที่นี่ติดอกติดใจขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
พากันตั้งชื่อเรียกว่าไข่ทอดชะอมทาโกกะปิค่ะ
คือถ้าเกิดไปเชียงใหม่คุณบอกว่าทาโกกะปิเนี่ยเขาชี้ได้เลย
มาร้านนี้เลยนะ คะ เออ มาร้านนี้เลยนะคะ
เนี่ยเจ้าของร้านก็คือคุณอัญชลีอินทรหรือว่าพี่มด

เจ้าของร้านชะอมเอยเล่าบอกว่าขายทาโกกะปิเนี่ย
มานานแล้วกว่าสามปีขายในตลาดนัดสามแห่ง

ในกาดสามแห่งแห่งแรกก็คือกาดโก้งโค้ง
เปิดขายทุกต้นเดือนลูกค้าส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา
จากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
กาดที่สองก็คือตลาดที่สองก็คือกาดฝรั่ง

ในช่วงเย็นของวันพุธนะฮะ
ที่สามก็คือกาด ตลาดนัดรวมโชค

เปิดขายทุกเย็นวันจันทร์ถึงอังคาร
ทั้งสามตลาดเนี่ยเขาขายในราคาเดียวเลยนะคะ
ขายทาโกกะปิแบบชุดกล่องละห้าสิบบาทมีห้าลูกด้วยกันนะคะ
พร้อมกับน้ำพริกกะปิผักสด
ส่วนน้ำพริกเนี่ยเขาขายเป็นขวดก็มีนะคะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมขวดละห้าสิบบาทจ้านะฮะ
ใครอยากลองเมนูดัดแปลงสัญชาติไทยสไตล์ญี่ปุ่น
ก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะทาโกกะปิ

ดิฉันถ้าไปภาคเหนือรับรองไปอุดหนุนแน่นอนนะคะ
เห็นได้ชัดเลยว่าเดี๋ยวนี้ฝีมือดีอย่างเดียวไม่พอ
คุณจะต้องมีไอเดียในการพลิกแพลงเมนู
ให้ดึงดูดลูกค้าแล้วก็อร่อยด้วย
ต้องแปลกและแตกต่างคุณภาพเนี่ยแน่นอนว่าเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
วัตถุดิบต้องสดต้องใหม่คุณภาพอันดับหนึ่ง
อันที่สองต่อมาเนี่ยคือไอเดียคุณต้องต่างนะ
แปลกและแตกต่างถึงจะสามารถขายไอเดียแบบนี้ได้นะคะ

เยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมเจอเมนูแปลกๆแบบนี้ที่ไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ